กลับมากับเรื่องดีเจพุทธก่อนเลยนะครับ
ตัวนี้ดีนะโอ้โหต้องดีแน่นอนอันนี้

หุ่นเนี่ยไม่แซ่บจริงเท่ากับตอนถ่าย

แต่ก่อนจะไปพูดถึงเรื่องของหุ่นเนี่ยนะฮะ

ตอนนี้คุณพุทธมีภาพหวานนอนหนุนตักจุ๋ยออกมา

สำหรับอีสานนี้เนี่ยก็ถ่ายเสร็จไปแล้วครับ
จะมีภาพให้เห็นก็เบื้องหลังในเล่มด้วย

ขนาดนั้นครับเราก็มีความพอดีของเรา

แล้วก็ไม่ลงเมคอัพเอาไว้แบบโปรโมท
ชีวิตจริงหวานไหมก็ถามชีวิตจริงหวานไหม ก็น่าจะ
ชีวิตจริงขอเก็บเป็นความรู้สึกดี

คุณเล่นอย่างนี้บ้างล่ะ โอ้ยเออทำไมอะ

กลับไปเขาบอกว่า ผมว่า

จะมีโมเมนต์ที่หวานบ้าง
ก็อาจจะต้องมีมุ้งมิ้งกันบ้างอะไรอย่างนี้นะฮะ
เห็นจุ๋ยลงพ่อคุณพ่อเราด้วยใน

พ่อตกลงยังจำพุทธได้ไหม อะไรได้ไหม นี่ไง

เขาบอกว่าดีใจกับลูกด้วยนะ

เป็นเพื่อนพี่ม้านะพ่อพุทธเนี่ย

ว่าคุณพ่อมีกระซิบบ้างไหมว่าคนนี้ผ่านแล้วอะไรอย่างนี้
ผมไม่ได้กระซิบอะไรคุณพ่อสบาย
พ่อบ่นอยากอุ้มหลานไหมโอ้ยทำงานก่อนเถอะ
หลานคนอื่นก็ อย่ารีบเลยไม่ดีอุ้ยเดี๋ยวก็เลิก
ล่าสุดเนี่ยเขาบอกมีคนเอาภาพในโซเชียลมาเทียบกับตอนเราถอดเสื้อกับตอนถ่ายแบบนิตยสารหุ่นไม่เหมือนกัน
ทำไม เออทำไม ทำไม เออ นั่นไงคุณไม่เหมือนกัน เออทำไมวะ ฮะ
เขาบอกนั่นก็นิตยสารไหมล่ะนี่ก็ตัวจริงไหมล่ะ ภาพที่เอามา ก็จริงเออ พูดถูก
เทียบกันเนี่ยคือมันเป็นภาพ สี่ห้า ปีที่แล้ว ภาพปัจจุบันเนี่ยมันก็มีผุพังไปบ้างตามกาลเวลา เออ
แหมน่ารักจริง หรือกำลังบิ้วโอ้โห เขาเป็นผัวพี่เหรอ ฮะใช่ฮะ
เขาได้เสียกับพี่แล้วเหรอ มันได้กันในฝัน ในฝัน เนี่ย หลังจากนั้นก็ถามว่าจะมี
ตอนนี้ก็ฟิตอยู่นะครับเพราะเราถ่ายละครเรื่องเดียวก็มีเวลาไปฟิตเน็
ก็ลีนลีนไงลีนลีนดูดีออกไม่เห็นจะต้องล่ำกล้ามปูเลย หน่อยอะไร หน่อยไหม
คนจับผิดแบบนี้เอาที่สบายใจเลยครับร่างกายเป็นของผมเอง
เออใช่ อย่ามา อันนี้มันพูด มันก็พูดถูก อย่ามา อันนี้ดีกว่านี่น่ารัก คุณ

มาจับเลย นมยังแน่นเหมือนเดิมเออ

จับอยู่เลย เออฉันยังจับอยู่เลยนี่นี่นี่นี่นี่
คุณไอ้ม้าดูนี่แต่หน้า มันที่สุด

เป็นไรเดี๋ยวเกาหลียังอยู่เกาหลียังอยู่